ลงพื้นที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน
คุณพิรวัตรคุณโรสลินคือไปคุยกับอดีตลูกจ้างหญิงไก่
แม้ว่าตอนนี้เนี่ยหญิงไก่จะถูกคุมขังอยู่นะคะ
แต่อดีตลูกจ้างหญิงไก่บอกว่ายังกังวลใจในเรื่องของความปลอดภัย
และอดีตลูกจ้างหญิงไก่ให้ข้อมูลที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยค่ะคุณผู้ชม
นางดารินลากคำอดีตลูกจ้างของนางมนตายกรัตนการหรือหญิงไก่
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าเคยทำงานกับหญิงไก่ผ่านศูนย์จัดหางาน
ซึ่งทางศูนย์ส่งตัวเธอไปที่บ้านของหญิงไก่
ครั้งแรกที่เจอหญิงไก่แนะนำว่าบ้านหลังนี้เป็นของตำรวจนายหนึ่ง
แล้วก็มีการโชว์รูปของตำรวจคนนั้นให้ดูด้วย
จากนี้เพราะว่าหญิงไก่มักเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปต่างประเทศบ่อยครั้ง
โดยจะพาลูกจ้างที่เป็นผู้หญิงอย่างน้อยเนี่ย สามถึงสี่ คนติดตามไปด้วยเสมอ
แล้วก็มีตำรวจคอยดูแลอยู่ด้วยค่ะ
สำหรับค่าจ้างเงินเดือนนางดารินบอกว่าได้รับเงินเดือนแค่เดือนเดียวเท่านั้น
เป็นจำนวนเงิน ห้าพันห้าร้อย บาท
หลังจากนั้นก็ไม่เคยได้รับเงินเดือนอีกเลย
แต่จะได้เป็นครั้งครั้งละห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทแล้วแต่หญิงไก่จะให้
แล้วก็หวังว่าหญิงไก่จะโอนเงินส่วนที่ติดค้างให้ในภายหลัง
ไม่ยอมให้เรากลับไงคะแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่มีเงินที่จะกลับบ้านนะคะเงินติดตัวไม่มีอะค่ะคือเราหวังว่าคุณนายอะเขาจะโอนให้เราโอนเงินที่ค่าค่าที่เราทำงานไปอะค่ะ เขา บอกเขาจะโอนให้จะโอนให้ หนึ่งปีผ่านไปก็ไม่โอนสองปีผ่านไปก็ไม่โอนเราก็รอเคุณนายเขาบอกยังไงคะว่า สิ้นปีงินก้อนนั้นที่เขาจะโอนให้เราอะค่ะเพราะว่าเขาบอกบอกตลอดว่าเขาจะโอนเงินให้โอนเงินให้แต่เขาก็ไม่โอนนะคะ
นางดารินเล่าให้ฟังเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าสาเหตุที่ตัดสินใจออกมาจากบ้านของหญิงไก่
ก็เพราะว่าเกิดกรณีของนางสาวจันทนาหรือหนูนา
โดนแจ้งจับข้อหารักทรัพย์
ก็เลยเริ่มกังวลว่าตัวเองจะโดนด้วยหรือเปล่า
ตัวเองจะเป็นคนต่อไปไหมก็เลยตัดสินใจออกมาจากบ้านของหญิงไก่
โดยไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวค่ะ
หลังจากลาออกหญิงไก่พยายามโทรไปหาด้วยนะคะ
โทรไปชวนให้เธอกลับไปทำงานอยู่หลายครั้ง

นอกจากนี้หญิงไก่โทรไปขู่ด้วย
โทรไปขู่ถึงสามครั้งค่ะว่าห้ามพูดถึงเรื่องของเธอ
ขู่ว่าได้ฟ้องแล้วด้วยรอหมายสารได้เลยขู่แบบนี้
นางดารินเลยบอกว่าแม้ตอนนี้หญิงไก่จะอยู่ในเรือนจำถูกคุมขังอยู่เนี่ยนะคะ
แต่ก็ยังรู้สึกกังวลเรื่องของความปลอดภัย
อยากจะให้หน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแล
และต้องการเรียกร้องค่าจ้างที่หญิงไก่ติดค้างอยู่ด้วยค่ะ